จากการร้องเรียนของพระพุทธอิสระซึ่งเป็นเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสของวัดอ้อน้อย
บอกว่าร้องเรียนอยากจะให้เข้าไปตรวจสอบรถยนต์หรูของสมเด็จช่วง
อีกหนึ่งกรณีที่อยู่ในคำร้องเรียนนั้นนะคะก็คืออยากจะให้ไปตรวจสอบรถยนต์โบราณของเจ้าอาวาสวัดไผลล้อม
ซึ่งคาดว่าต้องใช้เวลาอีกหลายชั่วโมงในการตรวจสอบครับ
หลังจากมีข้อมูลแจ้งเข้ามาว่าอาจจะมีบางอย่างนั้นผิดกฎหมายด้วยนะครับ
ติดตามจากคุณรับพิพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมครับ
ซึ่งจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่เสร็จสิ้นนะคะ
ขณะที่หลวงพี่น้ำฝนก็ให้สัมภาษณ์ยืนยันในความบริสุทธิ์พร้อมย้ำนะคะว่ารถยนต์คันนี้ได้มาโดยถูกต้องตามกฎหมาย

ครอบครองด้วยความบริสุทธิ์ใจตามหลัก

ก็คือเล่มทะเบียนนะ มันชัดเจนนะ
ชัดเจนตรงที่ว่าสี่ปีครับต่อทะเบียนมาสี่ปีแล้วโยมนะครับเพราะนั้น มั่นใจที่สุดแล้วครับแค่นั้นเองครับ
ตรวจเพิ่มเติมนะครับลงในรายละเอียดมากกว่าในครั้งก่อนเพื่อ เพื่อจะได้ข้อเท็จจริงที่มันชัดเจนแล้วก็ตอบทางท่านพระครูได้แล้วก็ตอบสังคมได้ครับ
ในทุกส่วนครับในทุกส่วนที่เราต้องใช้ความรอบคอบแล้วก็ใช้ผู้ที่เชี่ยวชาญจริงๆนะครับลงมาดูครับ
อันนี้ยังขอไม่ตอบครับอย่าเพิ่งคาดเดาว่ารถตัวนี้จะเป็นยี่ห้ออะไรเราต้องรอก็เลยเป็นที่มาวันนี้แหละครับที่เราจะต้องเชิญผู้เชี่ยวชาญมาทำการตรวจให้ละเอียดรอบคอบนะครับ
ร์ แต่เครื่องยนต์นั้นเป็นของจากัว โดยมีช่วงเวลาผลิตกว่า เก้า ปี คือตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้นะคะก็จะนำรายละเอียดทั้งหมดไปตรวจสอบความชัดเจนใช้ระยะเวลาภายในเดือนนี้นะคะก่อนจะชี้มูลออกมาว่ารถคันนี้ถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐม
ขอบคุณครับวันนี้คงต้องรออีกหลายชั่วโมงเหมือนกันนะครับ
กว่าจะตรวจสอบเสร็จรวมทั้งจะมีการข้อมูลไปสรุปในเดือนนี้
ก่อนจะชี้มูลอย่างที่บอกไปว่าจะสุดท้ายจะเป็นอย่างไรว่าผิดหรือว่าไม่ผิดกฎหมายนะครับ ค่ะ